ไปดูเรื่องราวดีๆของตำรวจที่นี่กันหน่อยครับตำรวจสายตรวจสภบางศรีเมืองครับ
เขาจัดเต็มมีอุปกรณ์ออกตรวจครบครันนะฮะ
ชุดเนี่ยหนักกว่าสิบกิโลกรัมครับ ไปดูกันหน่อยว่าคุณตำรวจเนี่ย
เขาจะหนักไหมเนี่ยพี่ก๊อฟคุณผู้ชมลองดูฮะ นี่แล้วผมเจอโรโบคอปของตำรวจบางสีเมืองครับ
หลายๆคนสงสัยแหละว่าเอออุปกรณ์แต่ละอย่างอะเขามีไว้ทำไมกรรไกรกรรไกร
อย่างแรกกรรไกรก่อนกรรไกรมีไว้ทำไมครับ ก็เผื่อคู่บัดดี้เราโดนยิงหรือว่าประสบอุบัติเหตุครับ
จะได้ ช่วยได้ทัน ช่วยช่วยอ่านี่ เป็นอุปกรณ์ที่มาตรฐานสุด
มีอ๋อครบอ่าอาวุธประจำกายอาวุธประจำกาย ปืนวิทยุ

เกาะเวททุกอย่างนี่คือเงินส่วนตัวหมดเลยปะ มีมีมีใครให้มาไหม ไม่มี ส่วนตัวหมด โคตรพร้อมอะชุดน้อง ก็ ไม่มีครับ ส่วนตัวล้วน
ตรพร้อมอะ อะไฟฉายไฟฉายนี่ใช้ได้จริงไหม เออใช้ได้จริงใช้ กล้องของหลวงแล้วก็ปืนของหลวง ใช้ได้พี่
นี่ อุปกรณ์เต็มตัวแล้วหนักเป็นสิบกิโลกรัมนะพี่ก๊อฟคุณผู้ชม มันเยอะแยะขนาดนั้นหรอ

กิโลกรัมน้ำขวดลิตรเฉลี่ยขวดละประมาณหนึ่งกิโลได้ไหม

เนี่ยแล้วติดตัวอยู่แบบนี้หอบฮิ้วอยู่แบบนี้นะฮะ
โพสต์คลิปเอาไว้บอกว่าบางศรีเมืองส่งเข้าประกวดตำรวจพร้อมรบกับโจร
เป็นคลิปของตำรวจสายตรวจสพบางศรีเมืองที่นนทบุรีครับ
อยู่ในชุดปฏิบัติหน้าที่ที่มีอุปกรณ์ครบครันมีปืนพร้อมกระสุน
กุญแจมือวิทยุสื่อสารมีกล้องมีเสื้อเกราะ
มีหมวกมีสายรัดห้ามเลือดกันไกลมีดพกไฟฉาย
อุปกรณ์เหล่านี้เอาพกติดตัวไปตลอดเวลาในการปฏิบัติหน้าที่
เกิดเหตุด่วนเหตุร้ายปั๊บมีนาทีฉุกเฉิน
นอกจากสู้กับโจรแล้วเกิดบางทีมีคนเจ็บอะ
มีกันไกลใช่ไหมฮะ มีอุปกรณ์ห้ามเลือดอะไรต่างเหล่านี้นะครับ ช่วยได้
ปฐมพยาบาลเบื้องต้นคนบอกว่าโอ้โหชื่นชมคุณตำรวจนะ
ตำรวจน้ำดีก็ยังมีอยู่นะเนี่ยแต่ต้องแบกเนี่ยหนักเป็นสิบกิโลกรัมนะฮะ
ตำรวจโทษธนวัฒน์เข้าใจการครับสังกัดโรงพักบางศรีเมือง
เป็นตำรวจคนในคลิปนี้แหละครับเล่าให้ฟังบอกว่า
ขอบคุณนะครับดีใจมากเลย
มีคนให้ฉายาผมว่าโรโบคอปบางศรีเมืองด้วย
เหมือนตำรวจหุ่นยนต์เลยแบกไปแบบนี้ฮะ
อุปกรณ์ทุกอย่างที่ติดตัวไปสามารถเอาไปใช้ได้จริงนะครับ
ในการออกปฏิบัติหน้าที่แล้วเอาอุปกรณ์เหล่านี้ติดตัวไปตลอด
ทำแบบนี้มานานสามปีแล้วนะครับ
เริ่มเคยชินแล้วเริ่มชินกับน้ำหนักแล้ว
แล้วมันกลายเป็นส่วนหนึ่งเหมือนกับอวัยวะหนึ่งในร่างกาย
ถ้าไม่มีพวกเขาไปด้วยจะเริ่มกังวลแล้วนะ
เรื่องแปลกใช่ครับนี่นะฮะบางอย่างหาซื้อมาเองเพื่อความคล่องตัว
บางอย่างท่านผู้กำกับการเนี่ยซื้อให้รวมๆแล้วแม้จะหนักเป็นสิบกิโลกรัม
แต่ถ้าหากว่ามีคนร้ายเมื่อไหร่ผมวิ่งทันแน่นอน ลองฟังคุณพี่เขาครับ
อุปกรณ์ทั้งหมดก็ มันก็ได้ใช้จริงๆอะครับ

ทั้งหมดเลยนะ ประมาณสิบกิโล สิบ สิบกิโล

ไหวครับแบบนี้มาสามปีแล้วครับ

ขอบคุณกำลังใจจากประชาชนที่ส่งมาให้เจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้ปฏิบัติงานทุกคนนะฮะ
แล้วก็ให้สัญญาว่าจะดูแลประชาชนในพื้นที่อย่างเต็มที่
นะครับ นี่ฮะถ้าเกิดว่าสังเกตถึงคุณตำรวจเขามีข้าวของสัมภาระเยอะๆแบบนี้
ไม่ต้องตกใจนะฮะเป็นอุปกรณ์ในการช่วยเหลือประชาชนนั่น
เป็นการช่วยเหลือนะไม่ได้มีสิ่งอะไรที่มันน่ากลัวนะนะครับ